ต่อกันที่เรื่องของคุณยายนวลหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
คุณยายนวยวัยแปดสิบสองปีที่บุรีรำนะ
คือมีชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากบ้านของคุณยายก็ไปดูกันเนี่ย
พบว่าลูกชายของยายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงไม้ที่บ้าน
เน่าเปื่อยแบบน้ำเหลืองนี่ไหลออกมาหมดแล้ว อืม
แล้วก็เจอคุณยายคุณยายบอกว่านี่ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเนี่ยมานานมากนะ
ข้าวเนี่ยไม่ได้กินมาหลายวันขอข้าวกินหน่อย
คุณยายหิวมากค่ะ
ไล่กันไปไล่กันมาเหมือนกับลูกชายเนี่ยปล่อยให้อด
อยากจะให้แม่ตายอะไรประมาณอย่างนั้น แต่ลูกชายตายก่อน

วันนี้เนี่ย ล่าสุดคุณยายเนี่ยทางโรงพยาบาลสตึก รับไปดูแลอยู่นะครับ
และนี่คือภาพที่หลายคนเห็นแล้วแบบเศร้าเหลือเกิน
คุณยายบอกนี่คือน้ำดื่มจากขวด น้ำปลาฟ้า อึกแรกในรอบสิบปี
ลูกให้กินน้ำก๊อกอะ กินน้ำก๊อก ให้กินแต่น้ำด้วย
ยายบอกมันอร่อยชื่นใจเหลือเกิน ไม่เชื่อท่านผู้ชมดูนะฮะ กลัว น้ำประปามันจะ
ง น้ำนี่มันบ่จาง มันกินมีรสมีชาติ น้ำนี่มันมีรสมีชาติ
โหนี่น้ำสะอาดจากขวดนะฮะ
ได้กินเป็นครั้งแรกครับในรอบสิบปีนะฮะ
คุณยายนวลนะครับอายุแปดสิบสองปีแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสตึก
แล้วก็พมของจังหวัดด้วยฝ่ายปกครองอำเภอสตึกบุรีรำด้วยมาที่บ้าน
เพื่อเอาอาหารเอาน้ำมาให้ และจะได้พาคุณยายเนี่ยไปดูแลไปรักษาด้วย
ตามร่างกายก็บาดแผลเต็มไปหมด
เมื่อวานนี้เพิ่งทราบเหตุกันนะ มีชาวบ้านเนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหมันกลิ่นมันเหม็นเน่าเหลือเกินออกมาจากบ้านของยายนวลเนี่ย

นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงไม้ในบ้าน
สภาพนี้เน่าเปื่อยแล้วมีหนอนเจาะทั่วตัวแล้ว
ส่วนคุณยายนวลที่เป็นแม่อายุแปดสิบสองนะฮะอยู่เตียงใกล้ๆกัน

บอกนี่ลูกชายตายแล้วนะ
แต่คำแรกที่ยายพูดกับเจ้าหน้าที่บอกหิวข้าว

เจ้าหน้าที่ถามไม่ได้กินมากี่วันแล้วยายบอกไม่ได้กินมาสี่วันแล้ว
ปกติได้กินแต่น้ำปลาปลา ลูกให้กินแต่น้ำประปา ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่นี่อึ้งเลยนะฮะเดี๋ยวดูภาพเมื่อวานหน่อยนะฮะ

ลูกชายยาย ลูกชาย เออ ตายแล้ว ครับ
มือสองมือ อ๋อครับ

ครับ เขาหนาวมาหลายๆแน่เด้อเขานั่น อ๋ออยากได้เขาหลาย
ข้าวเหนียวเนาะ โอ้ได้ได้ยายได้ได้ ข้าวเหนียว

นี่ค่ะคุณยายบอกเอาข้าวมาเยอะหน่อยนะ
ไม่มีใครเอาข้าวให้กินเลย
คือตามข่าวตามข้อมูลเนี่ยบอกว่า
ลูกชายของคุณยายนวลเนี่ยคือนายทองดีที่เสียชีวิตเนี่ย
ไม่เอาข้าวไม่หาอาหารอะไรให้แม่กินเลย
กินแต่น้ำปลาปลาอยากจะให้แม่ตาย
หวังจะยึดที่ดินที่บ้านของแม่เนี่ย
ไล่ไปไล่มาพบว่าที่ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไปจำนองอยู่นะฮะ
ให้แม่เซ็นชื่อแล้วไปจำนองอยู่นะ
มีทางคนที่เขาไปจำนองเนี่ย
เขามาเห็นสภาพแล้วเขาบอกเดี๋ยวให้ยายแกอยู่จนตายก็แล้วกัน
แล้วค่อยมายึดที่ไป เอาไปจำนองจริงนะฮะ
แต่เรื่องที่ว่าเอาไม่ให้แม่กินข้าวแล้วแม่ตายไปก็ถูกยึดที่ไปก่อนสิ
เจ้าหน้าที่คาดว่าลูกชายอาจจะหลอนด้วย อาจจะมีอาการอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า
ก็เลยปล่อยแม่ทิ้งเอาไว้ไม่หาข้าวไม่หาอะไรให้กินเลยให้กินแต่น้ำเปล่า
ซึ่งคือน้ำจากก๊อกนะฮะน้ำปลาปลา
วันนี้คุณเนติชาวไปหาคุณยายนวลนะครับ
คุณยายนวลตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสตึกนะฮะ

เนติชาวบอกโอ้โหพอมาหานี่ยายดีใจ

เพราะยายไม่มีญาติที่ไหนเลย

คุณยายนวลบอกอยากกลับบ้านเหลือเกินเนติชาว
นี่แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกที่ผ่านมาเนี่ย นานมากนานทีอะ
ลูกถึงจะหาข้าวมาให้กิน ปกติเอามาให้แต่น้ำ
ส่วนเรื่องของที่บ้านเนี่ยที่ดินที่บ้านเนี่ยเนื้อที่ประมาณสามงานกว่าก็เกือบไร่
ลูกชายเอาไปจำนองกับในทุนยายนวลบอกเท่าที่รู้นะ
ลูกเอาไปจำนองสิบกว่าปีแล้ว ตอนนั้นลูกได้เงินมาห้าหกหมื่น
ถามว่าเงินไปไหนเอาไปเล่นพนันจนเสียจนหมด
ส่วนเรื่องการใช้หนี้ให้กับคนที่เอาไปจำนองเนี่ย
ยายบอกว่าเท่าที่รู้ คือในทุนที่ลูกเอาที่ไปจำนอง
เขาให้จ่ายดอกดอกเบี้ยเดือนละสามพันบาท
แต่ลูกชายก็ไม่ได้จ่ายไม่มีเงินจ่าย
ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตเนี่ย ในทุนเนี่ยเขาเคยคิดดอกรวมมาให้นะเพราะไม่จ่ายเลยนะ ค่ะ
แสนกว่า ทีแรกเขาจะยึด
แต่พอเขามารู้ว่าเอ้านี่มีแม่อยู่แม่ก็แก่แล้ว
เขาสงสารเขาบอกว่าเอาเป็นว่าแม่ตายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมายึดที่ก็แล้วกัน
ยายนวลบอกว่าตัวของยายเองเนี่ยได้เงินเนี่ยเป็นเบี้ยยังชีพคนชรานะครับเดือนละแปดร้อย
เงินคนพิการอีกแปดร้อยรวมได้เดือนละพันหก
ลูกชายเอาไปหมด เอาไปซื้อเหล้ากิน ยายไม่เคยได้ใช้เงินเลยของยายเองเนี่ย
แถมลูกเนี่ยเอาเงินไปซื้อเหล้าไม่เคยซื้อข้าวให้แม่กินเลยนะ

นะ นอกจากนี้นะฮะคุณยายยังโชว์บาดแผลรอยฟกช้ำตามร่างกายให้ดูนะครับ
บอกนี่คือแผลที่ลูกชายเนี่ยทำร้ายร่างกายเอาไว้
ถามว่าทำยังไงยายที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยที่ลูกทำร้ายยายเนี่ย
คุณยายก็เลยทำท่าทำทางให้ดูนะครับ
หมู่นี่ขาดเมิดนี่

เอาไม้เท่าไม้นั่นไม้ค้อน

เฮาจกที่ นี่ อืม หัวแกบวมจริงๆ หัวบวมใช่ไหมคุณยาย อันนี้มันก็

จบ เอ้า

นี่เขียวช้ำหมดนี่
นี่ฮะคือไล่ไปไล่มาเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าลูกชายเนี่ย
เอาที่ดินที่บ้านเนี่ยไปจำนองกับในทุน ในทุนเขาก็สงสาร
ทีแรกเขาจะยึดก็บอกเอาให้แม่ตายก่อนแล้วกันถึงค่อยมายึด
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าลูกจะปล่อยให้แม่อดตายไม่ให้ข้าวกินเลยเนี่ย
ก็เลยคาดว่าจะน่าจะเป็นเพราะว่าลูกเองเนี่ยได้เงินจากแม่มาเนี่ย
เอาเงินไปซื้อเหล้ากินจนหมดมากกว่า
ไม่มีเงินไปซื้อข้าวมาให้แม่กิน
ก็เลยให้กินแต่น้ำก๊อกมากกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเนติชาวเนี่ยไปที่บ้านของคุณยายนวลนะครับ
ทางเข้าบ้านต้องเดินเข้าซอยเล็กนะฮะ ย่าปกคลุมเต็มไปหมด
ตัวบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ คุณเนติชาวบอกเข้ามาถึงตัวบ้านนี่กลิ่นน้ำเหลืองนี่ยังหึ่งอยู่เลยนะฮะ
เพิ่งมาเจอศพกันเมื่อวานใช่ไหม ค่ะ
ในบ้านมีข้าวของเครื่องใช้อยู่นะก็กระจายเต็มพื้นไปหมด
คือสภาพเหมือนบ้านร้างเหมือนไม่มีคนอยู่มานานอะ
แต่ความจริงแม่กับลูกเขาอยู่กันคนละเตียง
ที่นอนคุณยายนะครับ ข้างเตียงของคุณยายเนี่ยมีแผงยาที่ตกอยู่เต็มพื้นไปหมด
เราก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นยาอะไร
คุณเนติชาวก็เลยถ่ายรูปยาส่งไปถามเพศรัชกรนะครับ
นี่แผงยานะฮะเพศรัชกรบอกว่านี่เป็นวิตามินบีรวมนะ
เอาไว้รักษาป้องกันโรคขาดวิตามินบีพวกปลายประสาทอักเสบบำรุงประสาทอะไรพวกนี้
บำรุงร่างกายสำหรับผู้ป่วยระยะพักฟื้น
ชาวบ้านที่ได้กลิ่นเหม็นนะแล้วก็มาตรวจสอบมาเจอศพของนายทองดีลูกชายคุณยายนวลคนแรกเนี่ย
บอกกับเรานะครับบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยมาถางย่าก็ไล่ถางไปเรื่อย
จนมาถึงแถวบ้านของคุณยายนวล ได้กลิ่นเหม็นเน่า ก็เลยเดินเข้าไปดู
พบว่านายทองดีเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
นี่เราก็ได้คุยกับภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
บอกว่านายทองดีลูกชายของคุณยายนวลเนี่ยปกติดื่มเหล้าเล่นพนันนะ
ชอบพาเพื่อนมามั่วสุมที่บ้านด้วย ส่วนยายนวลเนี่ยที่เป็นแม่
ก็นอนป่วยติดเตียงอยู่ที่เตียงนั่นแหละ ชาวบ้านรู้นะ ว่า ค่ะ
ลูกชายกับยายนวลเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้ พยายามจะเอาข้าวมาให้
ยายนวลกิน พอเอาข้าวมาให้นายทองดีก็แย่งข้าวแม่ไปกิน
นี่ฮะ กินเหลือแบบเหลือเททิ้งก็มีอะแบบไม่ให้แม่กินอะ
ก่อนที่แกจะเสียนี่พักหลังมาเนี่ยไม่ค่อยให้แม่ได้กินข้าวเลย
จะชอบกินไปอ้างแกแม่ก็ขอกินไม่ให้กินหรอกให้ตายไปเลยอะไรประมาณเนี้ย
แกก็ได้กินแต่น้ำเปล่าเราก็โอ้พากันเออได้ยินอย่างเงี้
ก็พาเอากัน เอากับข้าวมาให้แกมั่ง
เขาก็เอามากินแต่เขากินหมดมันก็โยนทิ้งอะมันไม่ให้แม่กินอะ
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้
คุณเนติชาวได้คุยกับอาสาสมัครของหมู่บ้านนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านรู้ฮะพยายามช่วยเหลือยายนวลมาตลอด
แต่เข้าบ้านไม่ได้เลยนายทองดีไม่ให้เข้าเลยนะ
แล้ว ไม่กล้าที่จะเข้าไปแบบบุ่มบามด้วย
เวลาจะพาหมอมาฉีดยาให้ยายนวลเนี่ยต้องแอบเข้าไปตอนที่ในทองดีไม่อยู่

นี่นะฮะ ส่วนอาการป่วยของนายทองดีเนี่ย
ในพื้นที่ในหมู่บ้านบอกว่าเคยป่วยวรรณโรคนะ
แต่ก็หายแล้วนะเมื่อสองปีก่อน
สาเหตุที่นายทองดีเสียชีวิตผลชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
พบว่าเป็นเรื่องของความดันนะฮะ
ร่างกายก็เลยทำงานผิดปกติแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้นะครับศพของนายทองดี ถูกส่งไปที่วัดป่าสตึกพัฒนานะครับ
ทำพิธีประกอบพิธีชาปนกิจไปแล้ว
เจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวจะนำเท่ากระดูกนายทองดีไปเก็บไว้ที่ช่องใส่กระดูกในวัดนี่แหละ
ส่วนคุณยายนวลผู้ใหญ่บ้านในชุมชนบอกว่าตอนนี้ ได้ประสานทางเทศบาลแล้วนะครับให้มาช่วยเหลือ
เดี๋ยวจะพาคุณยายไปอาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชราในพื้นที่จังหวัดบุรีรำก่อน
คำถามก็คือว่าเอ้าก็ บ้านกับที่ดินเป็นของคุณยายนวลอะ
แล้วนายทองดีลูกชายเอาไปจำนองได้ยังไง
เรื่องนี้นะครับคุณเนติชาวไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงไปคุยกับคุณยายนวลแล้ว
ทำให้รู้ว่าคุณยายนวลเนี่ยแกลงลายมือชื่อมอบอำนาจ ให้กับลูกชาย
ไปดำเนินการเรื่องที่ดิน แต่ตอนนั้นน่ะเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย
บ้านแกสามงานกว่าเกือบไร่ มีคนมาขอแบ่งซื้อแค่งานเดียว
จะมาทำโรงงานวิก คาดว่าไอ้ช่วงนั้นนั่นแหละที่ยายนวลแกเซ็นมอบอำนาจ
ให้กับลูกชายไปจัดการเรื่องที่ดินจะขายงานหนึ่ง
เอาไปจำนองหมดเลย เอาไปจำนองหมดเลย อืม
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็พยายามตามหาในทุนคนนั้นอยู่
เพราะอยากจะซื้อที่ดินคืนให้กับคุณยายแต่ยังหากันไม่เจอ
เผื่อในทุนคนนั้นนะฮะถ้าท่านอยากได้เงินไม่ได้อยากได้ที่นะ
ลองติดต่อกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดูมีคนเขาอยากซื้อที่คืนให้กับคุณยาย
วันนี้ก็มีคนมาช่วยเยอะนะฮะ นำข้าวของเครื่องใช้ต่าง
นำมาให้กับคุณยายนะคุณกันจอมพลังก็ไปช่วยอยู่
เจ้าของรถแห่ในพื้นที่ก็ไปช่วยอยู่เอาลองดูหน่อยนะฮะ
แล้วก็ได้อ่านข่าวจากไทยรัฐของเรานี่แหละนะครับ
อ่านข่าวเสร็จก็รู้สึกสลดใจอย่างมากครับ

ก็เบื้องต้นนะครับเอาของมาช่วยคุณยายก่อน
เป็นเครื่องใช้ สำหรับผู้สูงอายุ
แล้วก็เป็นอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ส่วนสิ่งเหลือที่ขาดขาดตกบกพร่อง

เดี๋ยวจะให้ท่านผู้นำหมู่บ้านประสานทางทีมงานพวกเราไปอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ก็จะได้มาช่วยคุณยายในตรงนี้นะครับ
อ่าที่เหลือคือเรื่องการช่วยเหลือคุณยายนวลแล้วล่ะ
ใช่ค่ะก็ต้อง ขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยกันในเบื้องต้นกันก่อนนะคะครับ